คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้นะคะ
ตำรวจสพโคกตูมได้รับแจ้งจากทางทหารค่ะ
ว่ามีอุบัติเหตุนักกระโดดร่มที่เขามีการฝึกซ้อมกันอยู่นะคะ
กระโดดลงมาแล้วร่มไม่กลางแล้วก็ตกลงกลางทุ่งนานะคะ
จนทำให้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณทุ่งนา ท้ายสนามกระโดดร่มบ้านท่าเดือ
หมู่ห้าตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ผู้เสียชีวิตคือร้อยโทวัชรพงศ์จันทรชาติ
นายทหารสังกัดศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นนายทหารนักเรียนฝึกหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีรุ่นที่สิบหก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเวลาในการศึกษาก็คือตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม
จนถึงสิบเอ็ดสิงหาคมปีนี้นะคะ มีคนเข้าฝึกเข้าศึกษาเนี่ย
เก้าสิบนาย เหตุการณ์นี้เนี่ยจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
สภาพศพของร้อยโทวัชรพงศ์นั้นแขนขาหักนะคะแล้วก็จมอยู่ในหลุมลึกประมาณสามสิบเซนติเมตร
ร่มพันติดอยู่ที่ลำตัว ใกล้ใกล้กันพบหมวกกันน็อกตกอยู่หนึ่งใบ
ข้างหมวกระบุหมายเลขห้าหนึ่งสี่ติดเอาไว้ เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลค่ะ
จากการสอบสวนเจ้าของที่นาตรงนี้จุดที่พบศพนะคะ
นายจำเนียนวงเท้าอายุหกสิบเก้าปีเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็พักผ่อนอยู่ในบ้านนะคะ
มีเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่าทหารฝึกกระโดดร่มจากเฮลิคอปเตอร์
แต่ร่มไม่กลางแล้วก็ตกลงมากลางทุ่งนาของตัวเองจนเสียชีวิต
ตัวเองก็รีบออกมาดูแล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้นะคะพันเอกนรงฤทธิ์คัมภีรักษ์
รองผู้บัญชาการโรงเรียนสงครามพิเศษค่ายเอราวันจังหวัดลบบุรี
พร้อมด้วยคณะนายทหารที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็ได้ชี้แจงแบบนี้นะคะว่าตามแผนของวันนี้ค่ะจะทำการกระโดดร่ม
ในช่วงเวลากลางวันสองครั้งช่วงเช้าหนึ่งครั้งช่วงบ่ายหนึ่งครั้ง
ความสูง แปดพัน ฟุต นักกระโดดร่มจะต้องกระตุกร่มที่ความสูง สี่พันห้าร้อย ฟีต
ของศูนย์การบินทหารบกในเที่ยวบินที่สามรอบที่สองเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ขณะที่นักเรียนกระโดดออกจากอากาศยาน ร้อยโทวัชรพงษ์จันทรชาติ
ได้ตกใส่หลังคาร่มของเพื่อนนักเรียนในหลักสูตรเดียวกันอีกคนนึงค่ะ
ซึ่งก็คือพันธุ์ตำรวจโทอนันต์วงทาศรีสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทอนันต์ก็ได้ดึงร่ม และร่มของพันตำรวจโทอนันต์กางเรียบร้อยแล้ว
แต่ผลการที่ตกใส่ลงมาเนี่ยค่ะทำให้ร่มหลักของพันตำรวจโทอนันต์ฉีกขาด
พันธุ์ตำรวจโทอานันต์ก็เลยต้องคัดร่มหลักและกระตุกร่มช่วยตามขั้นตอนที่ได้รับการฝึก
และบังคับร่มลงสู่พื้นดินณสนามโดดท่าเดือ
แต่พันตำรวจโทอนันต์ก็บาดเจ็บนะคะขาซ้ายท่อนบนและเข่าขวา
ในส่วนของร้อยโทวัชรพงศ์คาดว่าหมดสติจากแรงกระแทกบนอากาศนะคะ
ทำให้สูญเสียการทรงตัวแล้วก็หล่นลงสู่พื้นดินโดยยังไม่ทันได้กระตุกร่ม
ก็เลยทำให้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุนี้นะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันน่าเศร้ามาก
เพราะว่าผู้เสียชีวิตนั้นกำลังจะแต่งงานกับแฟนค่ะเดือนหน้านี้แล้วก็มาเกิดเหตุสลดขึ้นก่อน
แล้วก็ล่าสุดแฟนสาวได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่างานแต่งงานคงไม่มีอีกแล้ว อื